ไปดูความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมกันบ้างในที่สุดครับในที่สุดศาลจังหวัดนนทบุรีออกหมายจับแซน ออกหมายจับแซนในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นะฮะตำรวจอธิบายทำไมถึงออกหมายจับอะ คือแซนอยู่ใกล้ชิดกับคุณแตงโมที่สุดใน อืมค่ะ
แล้วไม่ดูแลไม่ระวังนะครับ
วิสัยที่คนจะปฏิบัติต่อกัน
นาฬิกาของวันนี้ครับคุณผู้ชมครับพันตำรวจเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิตท่านผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรีนะครับ
กับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีไปที่ศาลจังหวัดนนทบุรีครับเพื่อขออำนาจศาลอนุมัติหมายจับแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์ข้อหา
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนนะที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทกับคุณแตงโม
ถัดมาหนึ่งชั่วโมงสิบเอ็ดนาฬิกาครับท่านผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรีกลับมาที่โรงพักแล้วมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบอกว่า
ขณะนี้ศาลได้อนุมัติหมายจับแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นหมายจับที่ หนึ่งหกสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่สองเมษายนสองพัน
นายวิสาพัฒน์หรือแซน ข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซึ่งสาเหตุที่ออกหมายจับแซนนั้นเพราะว่า แซนเป็นบุคคลที่อยู่ท้ายเรือและเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ใกล้กับคุณแตงโมก่อนตกเรือ
รายงานข่าวแจ้งว่าสาเหตุที่ตำรวจขอหมายจับแซนนะครับนะฮะ มาจากพฤติการดังนี้ หนึ่ง แซนเป็นบุคคลบนเรือที่อยู่ท้ายเรือใกล้กับคุณแตงโมมากที่สุดทั้งก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ
แซนรับรู้และเห็นเหตุการณ์ขณะที่คุณแตงโมเดินไปท้ายเรือเพื่อปัสสาวะ มากกว่าคนอื่นบนเรือ
ตอนที่คุณแตงโมนั่งปัสสาวะนั้นเนี่ยนะฮะ จับขาแซนอยู่ทั้งสองข้างไม่ใช่เหรอแต่แซนไม่ได้ใส่ใจหรือแสดงทีท่าระมัดระวังความปลอดภัยให้คุณแตงโมยังคงนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา
ระหว่างคุณแตงโมตกน้ำแซนไม่ได้ช่วยเหลืออย่างเต็มที่ตามที่มนุษย์พึงกระทำต่อกันฮะ
ขณะที่พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเปิดเผยกับไทยรัฐทีวีก็สอดคล้องและก็ยืนยันว่า ศาลได้อนุมัติหมายจับแซนหรือนายวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วจริง
ขณะนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างติดต่อนะครับเพื่อจะให้เจ้าตัวมารับทราบข้อกล่าวหาครับ
นี่ค่ะก็ยังคงออกหมายจับในกรณีที่เรื่องราวคือคุณแตงโมปัสสาวะท้ายเรืออยู่ แม้ผลชนสูตรจะออกมาบอกว่าไม่แน่ใจ อ่า
เพราะว่าตำรวจเชื่อในคำให้การ

เพราะวันนี้วันนี้คือวันรายงานตัวครั้งที่สามของคุณปอและคุณโรเบิร์ตเขาออกจากการบวชพรามมาเรียบร้อยแล้วนะตั้งแต่สามสิบเอ็ดมีนาคม
วันนี้มีกำหนดการคุณปอมาก่อนคนแรกแปดโมงเช้า ขับออดี้สีเทาทะเบียนสี่สี่สี่สี่เข้ามาจอดหน้าโรงพักแล้วก็เดินขึ้นบันไดไป ฮะ
คนพยายามตะโกนถามนะผู้สื่อข่าวบอกเป็นยังไงบวชแล้วเป็นยังไงบ้าง
คุณปอไม่ได้ตอบอะไรกึ่งเดินกึ่งวิ่งเข้าโรงพักมาแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่า
ตามข้อกำหนดเงื่อนไขการประกันตัวเนี่ยคือต้องมารายงานตัวทุกๆห้าวันวันนี้คือครั้งที่
หลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงเก้าโมงเช้านายไพบูลย์ศรีกาญจนานันท์หรือคุณโรเบิร์ต ค่อยมา แต่วันนี้คนขับรถพามานะคะขับพอชป้ายแดงมาเขาบอกว่าวนอยู่สองรอบอะเพื่อดูลาดเลาก่อนที่จะใช้ประตูหลังเข้าไปที่โรงพักค่ะอืมครับ
วันนี้คุณโรเบิร์ตสวมเสื้อสีขาวลักษณะก็

ไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อเหมือนกันนะคะ

คุณโรเบิร์ตมาเก้าโมงออกมาอีกทีบ่ายสองค่ะ
โอ้โห นานอยู่นะประมาณห้าหกชั่วโมงได้นะคะ

ออกมาบ่ายสองทั้งคู่ใช้ประตูด้านข้างหนีสื่อ
ต่างคนต่างก็ขึ้นรถกลับรถของตัวเอง
ไม่มีการให้สัมภาษณ์อะไรแต่อย่างใดเลยนะคะ
แต่ความคืบหน้าที่ออกมาก็คือ
หลังจากที่พนักงานสอบสวนสอบปากคำคุณปอคุณโรเบิร์ตเสร็จเนี่ยนะ

ผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรีเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่า
เรียกสองคนนี้มาสอบปากคำเพิ่มเติมสองเรื่อง
เรื่องแรกคือเรื่องรายงานตัวตามนัด
ขยายระยะเวลาจากทุกห้าวันเป็นทุกเจ็ดวัน
เพราะว่าศึกแล้วแล้วก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่กรุงเทพแล้ว
ครั้งต่อไปที่ต้องมาวันนี้วันที่สองบวกไปเจ็ดวันคือวันที่ เก้าเมษายน เรื่องที่สองเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมค่ะ คุณปอเนี่ย ก่อนหน้านี้โดนเรื่องไม่มีใบอนุญาตขับขี่เรือ แล้วก็กระทำการโดยประมาทฮะ อืม ครับ
วันนี้โดนอีกสองข้อหานะคะ

แจ้งความเท็จแต่ไม่ได้บอกอ๋อแจ้งความเท็จเรื่องการดื่มสุรากับวาย
คือตอนให้การตอนแรกคุณปอบอกว่าดื่มสุราและวายแค่สามขวด
แต่เจ้าหน้าที่มีหลักฐานว่าดื่มมากกว่านั้น เลย อืม
แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเรื่องแจ้งแจ้งความเท็จในเรื่องการดื่ม ครับ
แจ้งข้อหาตามพรบการเดินเรือ
คือห้ามไม่ให้ผู้ใดเททิ้ง

ข้อหาทิ้ง ของลงแม่น้ำ แต่ไม่ใช่ ทิ้งของลงแม่น้ำ อ๋อ

พวกขวดวงขวดวายอะไรเนี่ยแจ้งข้อหานี้เพิ่ม
ส่วนคุณโรเบิร์ตโดนแจ้งหนึ่งข้อหาเหมือนกัน
ก็คือข้อหาทิ้งของลงแม่น้ำ
แต่ไม่ใช่ทิ้งพยาหลักฐานนะทิ้งของลงแม่น้ำเฉย
แจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับเรื่องเรื่องให้การเท็จนะครับ
แล้วก็ทำลายหลักฐานนะครับทั้งสองท่าน
เราเราเป็นการแจ้งข้อหาเพิ่มแต่ไม่ได้ออกหมายจับถูกต้องไหมฮะ
ไม่ต้องออกครับครับแจ้งข้อหาเพิ่มได้เลยครับ
ในส่วนของการให้การเท็จเนี่ยมันมันส่วนไหนที่เป็นเท็จครับท่านครับ

โดยเฉพาะเรื่องเรื่องสุรานะครับว่าได้ดื่ม สาม สามขวดนะครับ
ข้อเท็จจริงเนี่ยมากกว่านั้นนะครับที่เราตรวจสอบพบ
ในส่วนของการทำลายพยานหลักฐานเนี่ยเขาเขาทำลายในส่วนไหนครับท่าน
ก็มีการ ทิ้งขวดทิ้งแก้ว
นะคะทิ้งขยะลงแม่น้ำทิ้งของลงแม่น้ำ
ซึ่งพอทั้งคู่รับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแล้ว
ก็ใช้หลักฐานคือเป็นเงินสดค่ะหลักทรัพย์เป็นเงินสดนะคะ
ประกันตัวไปคนละสองแสนบาทแล้วก็เดินทางกลับ
เดี๋ยวจะต้องมารายงานตัวที่สพเมืองนนท์อีกครั้งหนึ่งก็คือเก้าเมษายน
มาถึงทนายเดชาวันนี้เป็นข่าวอีกแล้วครับ
เขาใช้คำบอกว่ามีกุญสือมีคนบงการมีทนายดัง
มาคอยแนะนำห้าคนบนเรือนะห้าคนบนเรือสปีดโบ๊ทเนี่ย
ให้ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้ให้พูดอย่างนั้นไม่พูดอย่างนี้
ิดเบือนความจริงนะฮะ
ทนายเดชาบอกว่ามีทนายดังนะ
มีทนายดังเคยออกรายการข่าวกับพิธีกรชื่อดังด้วย
เมื่อช่วงบ่ายวันนี้ครับคุณผู้ชมครับที่ศูนย์ทนายคลายทุกข์ย่านรามอินทา
ทนายเดชากิติวิทยานันท์นะครับทนายความของคุณแม่คุณแตงโมนะครับ
เปิดเผยถึงเรื่องการดำเนินคดีกับกุญสือของคนบนเรือ
หรือคนที่อยู่เบื้องหลังในการเขียนสคริปต
คำให้การของห้าคนบนเรือสปีดโบ๊ทว่า
ที่ได้วางแผนกระทำการประวิงเวลา
ไม่ให้ทั้งห้าคนบนเรือไปพบกับตำรวจทันที

แล้วก็พอไปพบกับตำรวจ
ก็ให้ปากคำบิดเบือนเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เพื่อจะได้ให้ทุกคนบนเรือไม่ต้องรับผิดใช่ไหม

เป็นบุคคลที่มีความรู้ทางกฎหมายมาก
และเป็นหนึ่งในทนายความสามชุด
กลุ่มคนบนเรือไปพบก่อนที่จะเข้าพบตำรวจ
พบว่ากุญสือมีทีมงานหลายคนเป็นผู้ชาย
แล้วก็เคยออกรายการกับพิธีกรชื่อดังซะด้วยครับ
ชุดที่ ให้คำปรึกษากับกลุ่มผู้ต้องหาพวกนี้นะแต่ผมไม่บอกว่าชุดไหนนะมันมีหลายชุด
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณสามชุดนะครับเอ่อก็ก็
พี่น้องกับสื่อมวลชนลองไปคิดเอาเองกัน
ว่าน่าจะเป็นชุดไหนเป็นคนเหมือนแบบผู้กำกับการแสดงไง
เหมือนแสดงละครเนี่ยกำกับการแสดงลักษณะเนี้ย
ก็พยายามจะบิดเบือนให้ผู้ต้องหาเนี่ย ให้การ
ในลักษณะที่ไม่ใช่ประมาทเนี่ยก็เป็นเหตุสุดวิสัยเป็นอะไร
เพื่อให้พ้นผิดคุณคุณซื้อก็หลักฐานพร้อมแล้วครับ
นะครับอาทิตย์หน้าจบหมด บนเรือทั้งหมดนะ
กุนซือนะทุกอย่างน่าจะจบภายในอาทิตย์หน้าหมด
ทนายเดชาชี้อีกครับคุณผู้ชมคุณอรัชพรฮะ ค่ะ

อาจจะมีความผิดเกี่ยวกับเรื่องการจ้างวานให้ผู้อื่นให้การเท็จ
โดยคนบนเรือได้ยอมรับแล้ว
ว่ามีบุคคลกลุ่มนี้เป็นคนอยู่เบื้องหลัง
และคุณแม่ของคุณแตงโมก็ทราบเรื่องนี้แล้วตั้งแต่เมื่อวาน

ไม่คิดว่าแค่คนตกเรือจะสร้างความวุ่นวายอะไรขนาดนี้
อกจากนี้ยังมีกลุ่มบุคคลที่ถูกดำเนินคดีนะครับ
เป็นกลุ่มที่สองคือคนหิวแสงทนายเดชาบอกคนหิวแสง
ดัดแปลงคลิปวิดีโอเอาไปเผยแพร่ทำให้สังคมเข้าใจผิด
เช่นคลิปเหตุการณ์หลังคุณแตงโมตกเรือ
ที่นำไปหลอกลวงว่าเป็นเหตุการณ์ก่อนคุณแตงโมตกเรือครับคุณผู้ชมฮะ
ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะ
ที่บอกว่าตำรวจเตรียมออกหมายจับคนที่บงการ
เหมือนที่ทนายเดชาพูดเนี่ยแต่ตอนนั้นยื่นขอไปแล้ว
สารบอกมันน้ำหนักมันยังเบาไปหน่อย
ไปหาเพิ่มมาหน่อยแล้วมาขอออกหมายจับอีกรอบนึง
วันนี้เขาบอกเลยสี่กุญสืออุ้ยตัวเลขสี่ด้วยอะ
เมื่อกี้แค่กุญสือตอนนี้มามาจำนวนแล้วเหรอ
กุญสือคือหลายคนอดไม่ได้ว่าเอ๊ะตอนนั้นน่ะ
มีทนายที่เขามาร่วมมือกันในการที่จะทำคดีนี้เนี่ย
จำนวนมันใกล้เคียงกันอยู่ใช่ไหมหลายคนก็สงสัย
เปิดรายชื่อเลยละกันแหมอุตส่าห์จะให้เซอร์ไพรส์ซะหน่อย
นี่ค่ะมีรายชื่อออกมาแล้วบอกว่าสี่กุญสือบงการคนบนเรือ
ทนายเบียร์ สองนางสาวดาด้าซึ่งสนิทกับทนายเบียร์ สาม ครับ ครับ
นางสาวมาลี สี่ ในทีเพื่อนร่วมธุรกิจกับบุคคลบนเรือ
เขาบอกว่านี่แหละนี่คือสี่กุญสือในการบงการเกมคดีแตงโม
ให้กับบุคคลทั้งห้าบนเรือสปีดโบ๊ท
พฤติการต่างที่มีขึ้นตั้งแต่ห้าทุ่มสี่สิบเจ็ดนาที
ของวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์วันที่คุณแตงโมตกเรือ
จนถึงหนึ่งทุ่มตรงของวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ ครับ
ก่อนที่ทั้งห้าคนบนเรือสปีดโบ๊ทเนี่ย
จะไปให้ปากคำกับตำรวจสพนนทบุรีครั้งแรก
ก็คือช่วงค่ำเขาบอกว่า

จากที่คุณแตงโมพลัดตกน้ำเสียชีวิตตอนประมาณสักสี่ทุ่ม
ถึงสี่ทุ่มสามสิบสี่นาทีใช่ไหมคะ

บุคคลบนเรือทั้งห้าคนตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มีการประสานไปขอความช่วยเหลือจากบุคคลต่าง
จนปรากฏเป็นชื่อสี่กุญซือบงการเกม
ที่เราขึ้นกราฟิกไปเมื่อกี้นี้ อืม

กุมภาพันธ์ ห้าทุ่มสี่สิบเจ็ดนาที อืม

จ๊อปคือหนึ่งในห้าที่อยู่บนเรือนะ
คุณจ๊อปโทรหานางสาวมาลี
ปรึกษาเหตุการณ์ที่คุณตังโมพลัดตกน้ำ
หลังจากนั้น๒๕กุมภาพันธ์ตี๓
คุณปอไปพบนางสาวดาด้า
ที่บ้านพักย่านเอกมัย
หลังจากนั้นสิบเอ็ดโมงยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
คุณปอคุณโรเบิร์ตคุณจ๊อปคุณกระติก
นัดพบกับนางสาวมาลีนางสาวดาด้า
และในทีที่ร้านอาหารย่านคลองตัน

เพื่อเช่าเรือออกตามหาร่างคุณแตงโม

คุณปอคุณโรเบิร์ตไปพบทนายเบียร์

พูดคุยว่าจ้างรับเป็นทนายทำคดี

มีการแนะให้บิดเบือนข้อมูลบนเรือด้วย

ให้สารออกหมายจับสี่คนนี้อีกที